แล้วก็ในวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับชุดสืบสวน

ส่วนบรรยากาศยามค่ำคืนที่อำเภอหัวหินตอนนี้
เริ่มกลับมามีความคึกคักอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่เหตุระเบิดผ่านไปแล้วกว่า สี่ วัน
เราจะไปติดตามบรรยากาศที่หัวหินล่าสุด
จากคุณภูริพัฒน์บุญเน่นครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอเวลาให้ชุดสืบสวนทำงานสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ
โดยมั่นใจว่าตำรวจนั้นจะสามารถติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุวางระเบิดมาได้อย่างแน่นอน
ขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวหัวหินในค่ำคืนนี้นั้น
เริ่มกลับมามีความคึกคักมากยิ่งขึ้นครับ

สำหรับเหตุระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
บรรยากาศการท่องเที่ยวในสถานบริการต่าง
วันนี้เริ่มกลับมามีความคึกคักมากยิ่งขึ้น
บรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ต่างออกมาเที่ยวยังสถานบริการต่างแล้ว
แม้ว่าจะยังเป็นห่วงในสถานการณ์อยู่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวบอกนะครับว่า

และไม่ได้รู้สึกกลัวหรือหวาดระแวงแต่อย่างใด
เพราะเห็นการรักษาความปลอดภัยของตำรวจที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ขณะที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมด้วยสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวหัวหิน
ปล่อยแถวตำรวจท่องเที่ยวและอาสาสมัครฝ่ายปกครอง
ทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่าสองร้อยนาย
บริเวณหน้าหอนาฬิกาหัวหิน
ออกตรวจตราความเรียบร้อยในสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนรอบพื้นที่หัวหิน
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
ขณะที่ความคืบหน้าในเหตุระเบิดนั้น

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาที่ตำรวจภูทรหัวหิน
เพื่อประชุมร่วมกับทีมสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด

เพื่อสอบถามความคืบหน้าและคลี่คลายคดี
หลังใช้เวลาประชุมนานกว่าสองชั่วโมง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่า
สืบสวนได้ลงพื้นที่หาเบาะแสตัวคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
โดยขณะนี้มีความคืบหน้าไปมาก

เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน

เป็นระเบิดคนละแบบที่เกิดในพื้นที่ภาคใต้

โดยขอเวลาให้ชุดสืบสวนทำงานสักระยะหนึ่งก่อน
ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
นอกเหนือจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกนะคะว่า
กล้องวงจรปิดที่มีขณะนี้ยังไม่ครอบคลุมในพื้นที่ต่าง
ซึ่งอาจเป็นปัญหาในการติดตามตัวคนร้าย
แต่ขอให้มั่นใจว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ขณะที่กล้องวงจรปิดและไฟฟ้าส่องสว่างนั้น
ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาล

เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนอีกด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกนะคะว่า
ตำรวจนั้นจะสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
ขณะที่พรุ่งนี้นั้นจะเรียกชุดสืบสวนทั้งหมด
ประชุมเพื่อหารือแนวทางการติดตามตัวคนร้ายอีกครั้งครับ

รายงานสดจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันครับ

นั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากที่หัวหิน
หลังจากที่เกิดเหตุผ่านไปแล้ว สี่ วันนะครับ